มีโลกโซเชียลแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะ คนร้ายเนี่ยเข้าไปลักทรัพย์ภายในบ้านของอาจารย์หนูสักยันต์อาจารย์หนูชื่อดังเลยนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยสามครั้งเกิดขึ้นภายในสองเดือน แล้วก็ได้ทรัพย์สินไปหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ จนเจ้าของบ้านเขาบอกว่าอยู่ไม่ไหวอะ อา ครั
กล้องวงจรปิดก่อนแล้วติดเหล็กอะไรก็แล้วคนร้ายมันยังขึ้นบ้านได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นวินาทีที่พลเมืองดีเนี่ยค่ะ
ขับรถบีบแร่ไล่ตามสองคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีอยู่

คนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยของในบ้านหลังเนี้ยสามครั้งในช่วงสองเดือนนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปที่บ้านน่ะนะคะ ครับ

แล้วก็บ้านคนไม่ค่อยเยอะค่ะคือมันจะเงียบหน่อย
ข้างทางเป็นท้องนาเป็นป่าไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านด้วยครับ
เจ้าของบ้านก็บอกว่า พ่อเนี่ยเป็นพี่ชายของอาจารย์หนู
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านนี้เจ็ดแปดปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
จนสิบสองธันวาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
พอเธอกลับไปถึงบ้านคนร้ายงัดประตูบ้าน
แล้วก็รื้อเอาทรัพย์สินในห้องนอนในห้องนอนของเธอในห้องลูกชายของเธอไปเกือบหมดเลยหลักแสนบาทเลยนะคะ โอ้โห ก็มีทองรวมกับของพี่กับของลูกสี่บาท

แล้วก็เหรียญของแฟนที่เก็บสะสมมา

พระเครื่องนี่บอกไม่ได้มันมันเยอะอะ

เราก็คิดเราอยู่ของเราปลอดภัยมาสบายใช่ไหม

แล้วก็คิดว่าไม่น่ามีอะไร

เนี่ยค่ะก็เห็นว่าแถวนี้ไม่มีอะไร
อยู่มาเจ็ดแปดปีไม่เคยมีอะไร
ก็เก็บของทรัพย์สินมีค่าเอาไว้ในบ้าน
เธอก็บอกว่าติดกล้องวงจรปิดสี่ตัวนะคะ
เอาลวดหนามมาขึงบนกำแพงนะคะ

เอากุญแจเจ็ดตัวมาล็อกประตูนะคะ

โอ้โหแต่คนร้ายก็ยังมาลงมือ

เนี่ยล็อกแล้วล็อกอีก

ขาดยันห้าแถวของอาจารย์หนูกันภัยหรือเปล่า
เนี่ยคนร้ายขับรถเก๋งสีดำมาก่อเหตุยี่สิบสี่ธันวาคม
แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็กลับมาอีกเนี่ยค่ะ

ก็ให้คนคอยดูลาดเหลานะคะ
คอยใช้ไม้เขียกล้องวงจรปิดอะ
คนร้ายก็เขียกล้องวงจรปิดไม่ให้เห็นหน้า

แล้วก็ปีนกำแพงเข้าไปทุบกระจกห้องนอนเนี่ยค่ะ

เขาขี่รถมาดูคนร้ายก็ไหวตัวทันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวเขาก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงค่ะ
เพราะกลับมาแล้วกลับมาอีกไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่อีกทีนะคะ
โอ้โหกลางคืน ก็เสียวนะพูดถึงกลางวันมันยังมาเลยแล้วกลางคืนมันจะไม่มาหรือใช่ป่ะอย่ามาเลยเห็นใจพี่มั่งเถอะพี่ไม่มีอะไรให้แล้วมีแต่ทีวีตู้เย็น
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความนะคะ
ที่สพบางบัวทองตำรวจก็ไปหาลายนิ้วมือแฝง

ถ้าคนร้ายยังกล้าย้อนกลับมาอีก
ตำรวจบอกว่าจับได้แน่
เพราะดูจากพฤติกรรมแล้วไอ้คนร้ายเนี่ยนะ
ก็น่าจะตระเวนก่อเหตุไปเรื่อยหลายพื้นที่อะค่ะครับ

กุญแจก็เยอะถ้ามาอีกแล้วก็ ไม่รู้จะยังไงละ ก็หาหมาไทยมาเพิ่มสักสองสามตัวฮะเมื่อกี้เห็นมีอยู่ตัวหนึ่ง ปล่อย บางแก้วสักสามตัวเนี่ยรับรองนะครับ อืม ไม่พอ